เอาละครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวดีของการไฟฟ้านครหลวงกันบ้าง
เขาพร้อมจะยกระดับการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เพื่อเป็นการสร้างวิสัยทัศน์ให้กับพนักงาน
ในการที่เขาจะปฏิบัติตนนะครับ
ให้ก้าวไปสู่ผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าอย่างยั่งยืน
ในระดับมาตรฐานสากลนั่นเอง
ติดตามได้จากรายงานเลยครับ
ผู้บริหารการไฟฟ้านครหลวงทุกระดับ
พร้อมด้วยพนักงานกว่า หกร้อย คน
ร่วมสัมมนาส่งเสริมการกำกับดูแลกิจการที่ดี
พร้อมสร้างความตนักในเรื่องการใส่ใจ
เพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายการเป็นองค์กรชั้นนำ
ด้านธุรกิจพลังงานไฟฟ้าในระดับสากล
เป็นกรอบการดำเนินงานนะครับโดยคำนึงถึงสามส่วนนะครับ
ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ

ก็คือการดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาล
เป็นการดำเนินงานโดยยึดหลักคุณธรรม
คำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อม
มีความรับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม
เพื่อให้พนักงานมีวิสัยทัศน์ในการปฏิบัติงานที่ตรงกัน
ควบคู่ไปกับการเติบโตของสังคมอย่างยั่งยืน
เห็นไหมฮะกรฟนโปร่งใสใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วย